เรื่องแรกวันนี้อยากเริ่มที่ข่าวดี

โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ได้มีการสร้างห้องสมุดกัมพลวัชรพลขึ้น

เมื่อวานนี้มีพิธีส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
สำหรับนายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโส
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
ได้เป็นประธานในพิธีรับมอบอาคารห้องสมุดกัมพลวัชรพล
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
โดยอาคารห้องสมุดแห่งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิไทยรัฐ ห้าแสน บาท
และทางโรงเรียนจัดหางบประมาณเพิ่มเติมอีกสี่แสนบาท
รวมงบประมาณก่อสร้าง เก้าแสนบาทค่ะ
ที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจด้านสื่อสารมวลชน
เห็นความสำคัญด้านการศึกษาของชาติโดยเฉพาะในระดับประถมศึกษา
ซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ในถิ่นธุรกันดาล
ดังนั้นเพื่อให้เยาวชนได้เข้าถึงเรื่องการศึกษาได้เล่าเรียนอย่างทัดเทียมกัน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจึงสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศค่ะ
และยังได้ตั้งมูลนิธิไทยรัฐขึ้นมาเพื่อดูแลและให้การสนับสนุนโรงเรียนมานานกว่า สามสิบ ปี
ปัจจุบันก็มี หนึ่งร้อยเอ็ด โรงเรียนและมีโครงการก่อสร้างเพิ่มอีก สิบ แห่งด้วยนะคะ
โดยสนับสนุนโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งพัฒนาด้านอาคารสถานที่ความเป็นอยู่ของนักเรียน
และพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพและมีศักยภาพในการเรียนการสอนอีกด้วยค่ะ